สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ

ป่วยป่วยตรงที่เดินตากฝนด้วยค่ะ

หรือติสเนี่ยไม่ค่อยแคร์สื่อไม่ค่อยแคร์สังคมหรอก

แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังเลข

เหตุที่นำเลขนี้มาพูดเพราะว่าตามปกติเนี่ย
เราก็มักจะมองข้ามไปพูดถึงเลขเสน่ห์ในด้านในด้านอื่น

แต่วันนี้เรากลับมาที่ สองเก้าเก้าสอง แล้วนะคะ
ค่ะเน้นหนักไปในเรื่องของความเป็นศิลปะ
แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเอง
แต่ขณะเดียวกันเขาก็มีความมองโรคในแง่ดี
ด้วยเลขสองนะคะอธิบายอย่างนี้
เลขสองคือดวงจันทร์ค่ะเป็นความละเอียดอ่อน

ส่วนเลขเก้าก็คือพลังของพระเกต
คือค่อนข้างเป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนว
ในเมื่อสองเลขนี้รวมอยู่ด้วยกันแล้ว
ก็เลยทำให้คุณสมบัติหลักคือ
พลังเลขคู่นี้จะเป็นเรื่องของศิลปะ

แต่ขณะเดียวกันก็สร้างสรรค์นะคะ

เขาอาจจะตลกไม่เหมือนใคร

แต่ถ่ายทอดออกมาในแนวที่เข้าใจสังคม

คือเขามีความละเอียดอ่อน

คนที่ทำงานอาร์ตทำงานศิลป์
ประสานงานประชาสัมพันธ์ได้ด้วย อ๋อ
ที่มีความแคร์สังคมมาก

อารมณ์มา inner มา มาเต็ม

อย่างเช่นใส่รองเท้าผ้าใบข้างละสี

ใช่ค่ะดิฉันไม่ได้ทำร้ายสังคมและทำร้ายใคร แต่ว่า

ทำให้รู้สึกแบบเออมีอารมณ์ดีที่จะคุยกับเขามอง

พลังของเลขนี้ยังมีเรื่องของราบลอยด้วย

แน่นอนค่ะอารมณ์สินขนาดนี้
เก่งการแต่งตัวเข้าถึงจิตใจคน
ที่จะวางแผนงานเพื่อที่จะเอาอกเอาใจคน
หรือว่าเพื่อที่จะทำการโฆษณาต่าง

ถ้าวางส่วนหน้ากับส่วนกลางเนี่ยจะค่อนข้างได้ประโยชน์อย่างสูงสุด

เพราะว่าจะเป็นเรื่องแนวของอาร์ตแต่อาร์ตสร้างสรรค์
แต่ถ้าวางท้ายจริงแล้วมันไม่ได้เสียอะไร

การตัดสินใจเราเบานิดนึง
อาจจะไม่เข้มแข็งเข้มข้น

เรื่องของงานอาร์ตงานศิลปะอะไรแบบนี้
มันจะได้แบบว่าแม่ชีวิตจะได้สนใจคนรอบข้างบ้าง
มีอาร์ตที่แบบมีความเป็นศิลปะแล้วก็แคร์สื่อแคร์สังคมด้วย

มาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมากันหน่อยนะคะ ค่ะท่านแรกนะคะคุณติ๊กค่ะอาจารย์ปอเป็นพนักงาน

อันนี้ถือว่าโซนหน้า๙๒๔นี่ผ่านนะครับ
เป็นคนที่เป็นติ๊ดก็จริง
แต่เป็นติ๊ดที่เข้าใจสังคมเข้าใจลักษณะงาน
เข้าใจการติดต่อประสานงานได้ดีเลย
นี่ก็เป็นเลขเมตตามหานิยมเจรจาดีด้วย
พอสี่ห้าเนี่ยผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีมาก
ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขของความฉลาด
แหละแต่จะมีข้อตินิดนึงคือจะมีคนเข้ามาวุ่นวายกับเขา
ทำให้เขาเกิดปัญหาจุกจิกกวน ใจ อ๋อ
แต่พอลงท้าย แปดสิบแปด โอ้โหตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ดี
ในเรื่องของการจะถูกเอาเปรียบเรื่องเอกสาร
มีโอกาสเกิดคดีความได้
มีอะไรมาหลอกให้ทรงให้เซ็นเป็นคนคงคนค้ำอะไรแบบนี้
ใช่ อาจจะโดนลงโดนหลอกลักษณะแบบนี้
เพราะเป็น สี่แปดแปดสี่ เป็น character ของคนที่ทำอะไรเร็วไม่
ไม่ค่อยได้ระวังรอบครอบ
เอาล่ะโดยรวมแล้วหมายเลขนี้ก็มีส่วนที่ดี
แล้วก็ส่วนที่ไม่ดีอยู่ตรงท้าย

พิจารณาดูว่าจะเปลี่ยนหรือจะใช้ต่อดีนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่วิจารณญาณยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะก็คือคุณชารีฟนะคะ
คุณชารีฟเป็นนักธุรกิจค่ะ

โอ้ คุณชาลีเป็นนักธุรกิจที่เป็นเงินถุงเงินถัง นี่

คือบุคลิกเปิดหน้าค่อนข้าง ดีในลักษณะที่เจรจา ค่ะ
แนวทางที่ยืดหยุ่นได้และฉลาดเฉลียวเฉียบคมมากค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยเลข เก้าเก้า อ่า เก้าเก้า

อาจจะมองเห็นว่าธุรกิจนี้ไปรอดหรือเปล่า
แล้วก็ตามมาด้วย เก้าเจ็ดแปดเก้า นี่ต้องบอกว่าเงินถุงเงินถังจริง
เป็นเรื่องของเงินก้อนโตเข้าทำ
ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอสังหาพวกนี้จะรุ่งมาก

รวมเบอร์นี้มีแต่เงินเงินเงินเงินทั้งนั้นเลย

ถ้ามองเอาไปทำธุรกิจจะบอกว่าดีเลย
แต่ถ้ามองในด้านเอามาใช้ส่วนตัวด้วย

ดุแล้วนะเกรงขามไปหน่อยกับคนในครอบครัวค่ะ

คุณเล็กอาชีพขายเสื้อผ้านะคะหมายเลขโทรศัพท์

โอ้อาชีพขายเสื้อผ้าแสดง ว่ามีความรู้เรื่องเบอร์มงคล ค่ะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ เบอร์นี้ดีนะคะ
แต่ว่าเป็นการขายเสื้อผ้าในแนวที่สร้างความเชื่อถือให้กับลูกค้า

บุคลิกนี้จะเป็นบุคลิกที่ทำให้คนเชื่อถือเป็นแนววิชาการ
แต่ว่าถ้าเอาไปขายเสื้อผ้าเนี่ยถ้าเราพูดจะเป็นเป็นหลักเกณฑ์อะเนาะ
ธิบายเหตุผลว่าเหมาะกับชุดนี้เหมาะกับท่านอย่างนี้อย่างนี้อ่ามันก็ดีไปใช่ไหมคะ
แล้วตามด้วยเลข สี่หก ก็เป็นฉลาดแนว entertain ยืดหยุ่นได้หาเงินเก่ง

แถมยังมีดวงด้าน โชคลาภอีก ค่ะ ครับ

เสื้อผ้าแบรนด์นี้ไม่นานคนจะรู้จักแน่
แสดงว่าเบอร์นี้นี่เบอร์ระดับพรีเมียมเลยนะ

โชคดีนะได้เบอร์นี้ไป ค่ะ
ถ้ารวยเมื่อไหร่มีเสื้อผ้าก็ให้อาจารย์ไปใส่ได้
อีกหนึ่งท่านนะคะสุดท้ายคุณลูกน้ำค่ะ
ค้าขายส่วนตัวค่ะอาจารย์

เบอร์ของคุณลูกน้ำเบอร์นี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เสียอะไรมากมาย
จริงๆเจ็ดเก้าเจ็ดเป็นเลขของความมีไอเดียแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร นะคะ อืม
แต่บางครั้งการที่เราแปลกแตกต่างเกินไปคนอาจจะมองว่าเพี้ยนเหมือนกัน

ทำไมถึงต้องขนาดนั้น เขาจะไม่เข้าใจเรา
เราก็พยายามนะคะคือในเมื่อเรารู้อย่างนี้
แล้วก็พยายามแหละที่เห็นใครมีข้อสงสัย

แล้วพอตามด้วยเลขเจ็ดห้าเป็นคนที่มุมานะมาก

เป็นคนแบบเหมาะกับธุรกิจที่เริ่มการบุกเบิก
แต่ถ้าใช้ไปนานอาจจะตึงเครียดได้

เป็นเลขของแนววิชาการอธิบายอะไรใครก็เชื่อถือ

แต่สี่แปดมาอีกแล้วเป็นคนไว
เป็นคนหัวไวคิดไวแล้วก็ตัดสินใจอะไรไว
ก็ให้ระวังเรื่องคดีความเรื่องการค้ำประกันอะไรคิดดีๆ
เป็นเลขล่ำซำแหละเงินก็เข้าดีแหละแต่ก็ขอให้ระวังการใช้นิดนึง
ว่าภาพรวมเยอะนะคะดีเยอะภาพรวมดี
โดยภาพรวมดีเพราะฉะนั้นก็ใช้ไปก่อนนะ
แต่ถ้าไม่ดียังไงก็ปรึกษาอาจารย์ปอลได้
ใช่ค่ะการมีข้อมูลความรู้เรื่องเลขศาสตร์ในโซเชียลมีเดียเยอะแยะ

ขอบคุณ มากค่ะ ขอบคุณครับ
กับอาจารย์ปอแบบนี้ในทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับ
จะมาพูดคุยถึงเรื่องของตัวเลขกับตัวเลขนะครับ
แล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย